เรื่องของคดีน้องชมพู่เนี่ยวันนี้วันที่เจ็ดสิบแปด
นะฮะของคดีน้องชมพู่เดี๋ยวหลังสองทุ่ม
เราจะไล่กันเต็มเต็มใช่ค่ะนะเพราะวันนี้มีความเคลื่อนไหวสำคัญ
ท่านดูสักหน่อยหนึ่งก่อนนะครับวันนี้ครอบครัวของน้องชมพู่นะครับ
นำโดยคุณตาคุณยายเราเรียกศักดิ์ตามน้องชมพู่กันแล้วกันนะ
คุณตาชาญคุณยายสมควรหลาโพเสาหลักของครอบครัว
นี่ลุงพลเสื้อสีเหลืองเนี่ยลุงพลลุงเขยน้องชมพู่นะ
พาไปสาบานกันวันนี้ใช่ค่ะที่วัดถ้ำภูผาแอก
อย่างที่บอกกันไว้หลายวันแล้ว
คุณตาก็ร่างคำสาบานไปเองเลยค่ะวันนี้ไปกันครบนะฮะ
สิบคน ใช่ค่ะก็เป็นการเจอหน้ากันอะ
สำหรับลุงพลป้าแตนและพ่อแม่ของน้องชมพู่
นับตั้งแต่มีคดีเนี่ยโอ้โห ใช่ ไม่ได้เจอเลยนะ
นี่ณแตนะครับสิบคนก็มีคุณตาคุณยายนะ
มีลูกห้าคนลูกสาวลูกชายลูกเขยอีกสามอืม

ชมพู่นั่งอยู่นู่นอะ เอ๊ะมันไม่เหมือนผังที่เราคุยกันนะ ใช่ค่ะ
คุณเขียนมาสอนพอเอาเข้าจริงนะ ตอนแรกบอก
คุณพ่อกับลุงพลจะต้องนั่งใกล้กันไม่ใช่เหรอ?
แอกเขามีกฎห้ามเอาไว้นะ ส่วนผู้หญิงเนี่ย ค่ะ
ฝั่งคุณยายกับลูกสาวจะอยู่ข้างล่างนะครับ
คุณผู้ชมครับอยู่ด้านล่างลงไปขั้นหนึ่งนะฮะนี่ฮะ
แล้วก็มีหลวงพ่อท่านทำพิธีให้ แต่สาบานกันว่ายังไงนะ
หลังจากสาบานแล้ว ใครมีท่าทีแบบไหนอะไรยังไงบ้างเนี่ย
หลังสองทุ่มเดี๋ยวมาว่ากันเพราะมันมีประเด็นเกิดขึ้น
มองหน้าทำไม มองหน้าทำไม
ลุงพลถามคุณพ่อน้องชมพู่ ตอนเจอหน้ากัน นะ ค่ะ
ถ้าจะเรื่องลุงพลไม่ดื่มน้ำสาบานนี่รู้มาหลายวันแล้วนะ

ลุงพลก็บอกอยู่แล้วใช่คือผมมาสาบานได้แต่ผมไม่ดื่มน้ำร่วมสาบานด้วยนะ
ด้วยความเชื่อเรื่องของ ยาสั่ง อาถรรพ์อะไรต่างนานาก็ว่ากันไป
คุณตาชาญบอกก็ไม่ขัดข้องนะแต่วันนี้ประเด็นก็คือว่า
ตอนที่กล่าวคำสาบานจุดทูบสาบานกันเสร็จเนี่ย
ต้องเอาทูบไปปักที่กระถางทูบต่อหน้าพระ
ท่านผู้ชมครับนี่ฮะเขาสังเกตเห็นกันเนี่ยนะ
เอ๊ะทำไมลุงพลตอนไปปักทูบปักแล้วเนี่ยปักแบบนี้
ใช่ค่ะปักกลับด้านค่ะ
นี่ฮะ เอาหัวทูบเนี่ยปักลง

กลับด้านจากคนอื่นเขาจากที่เราเคยไปไหว้พระกันทั่วไป
ทำไมถึงปักแบบนี้ก็ต้องไปถามลุงพล
ถูกต้องเราถามลุงพลแล้วนะใช่ค่ะ
เราถามคนต่างที่เกี่ยวข้องด้วยเออว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
มันมีความหมายอะไรยังไงไหม ปักทูบกลับหัวแบบนี้
ในวันร่วมสาบานกับครอบครัว
ไม่ใช่แค่สื่อมวลชนที่มาติดตามทำข่าววันนี้นะ
นี่คุณตากับลุงพลคุยอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวท่านรอฟังหลังสองทุ่ม
ใช่ค่ะคือคุยกันไม่ได้เถียงกันใช่ไหมคะ
ก็ไม่รู้จะเรียกอะไรดีพ่อตากับลูกเขยเนี่ย
เขาเอาเป็นว่าเขาถกกันบางอย่าง

วันนี้ตำรวจยังไปดูนะ
ตำรวจไปดูนะครับการสาบานของครอบครัวของน้องชมพู่ในวันนี้
ว่าในครอบครัวไม่มีใครทำร้ายคิดร้ายอะไรกับน้องชมพู่เนี่ย นี่ฮะ
คุณยายก็พาลูกสาวมา
แตนก็มาภรรยาลุงพลคุณแม่น้องชมพู่ก็มา

แต่คอมเมนเตเตอร์ของเรา
คนที่เขาจะวิเคราะห์เรื่องราวที่เกิดขึ้น
โดยเฉพาะลุงพลไม่ดื่มน้ำสาบาน
และปักทูบกลับหัว
หมอปลามือปราบสัมภเวษี
หมอปลานี่แฟนคลับแล้วก็อยู่เอฟซีลุงพลนะ
ผม จะอธิบาย นะครับ มันไม่ที่ อเมริกากับ ใช่ค่ะให้กำลังใจลุงพลอยู่ตลอดค่ะ
บอกว่าอยากจะลงพื้นที่ไปอีกสักรอบนึง
ที่บ้านกกอกที่มุกดาหารอยากจะไปเจอลุงพลอีกสักครั้งด้วย
ใช่ หมอปลาบอกว่าเรื่องปากทูบกลับหัวของลุงพลเนี่ย
ผมรู้ดีค่ะเพราะอะไรท่านต้องรอฟัง
แต่สิ่งที่หมอปลาบอกมาเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่า
มันคนละอย่างคนละเรื่องกับที่เนรนแอร์เขาตีความเลยนะ
เนรนแอร์จอมขมังเวศเราก็ไปถามมา ค่ะ
ปากทูบกลับหัวในวันสาบานนี่มันหมายความว่ายังไง
นี่ค่ะทุกผู้ชมครับ แล้วเขาไม่ได้มองกันแค่นี้นะ
เขามองไปถึงท่านั่งของลุงพลนะ เหรอคะ
ลักษณะการนั่งอยู่ที่สาราวัดตรงจุดสาบานเนี่ย
เขาบอกนั่งท่าเทพธิดา ลักษณะเหมือนกับนั่งขาเนี่ยแบบ
ขาติดกันทับกันไม่ใช่เทพพนมอะไรประมาณอย่างนี้คือ
เดี๋ยวท่านรอฟังหลังสองทุ่มก็แล้วกัน ค่ะแต่จริงแล้วประเด็นสำคัญจริงจริง
ในการดื่มน้ำสาบานร่วมกันตามวัตถุประสงค์ของคุณตาคุณยาย
ตาชาญที่เตรียมการมาเป็นอย่างดีเนี่ยก็คืออยากให้เกิดความรัก
ความสามัคคีในครอบครัวกลับมาเป็นเหมือนเดิมกันอีกสักครั้งหนึ่ง
แล้วก็แสดงความบริสุทธิ์ใจร่วมกันอันนี้คือเป้าหมายสำคัญนะคะ
ส่วนบรรยากาศจะมีอะไรแทรกเข้ามามีอะไรที่น่าสนใจเนี่ย
เดี๋ยวเรามีเล่าแบบละเอียดเลยอ่านี่เมื่อสักครู่นี้เดี๋ยว
เดี๋ยวถ้าย้อนไปดูได้ตอนภาพมุมกว้างเมื่อสักครู่เนี่ย
จะเห็นลุงพลที่นั่งเนี่ยนะฮะจะเห็นตรงส่วนเท้าของลุงพลเนี่ย
เหมือนกับเท้าเขาวางแบบหนึ่งเป็นการนั่งคุกเข่าท่าทางหนึ่ง
นี่นี่ตรงนี้เห็นไหม แล้วตรงนี้คนที่เขามีการ อธิบายไปเกี่ยวกับสิ่งต่างที่แต่ละคนในครอบครัวแสดงออกมาในวันนี้เนี่ย
ที่เราไปเห็นเนี่ย เป็นเจ้าหน้าที่ที่เขามาสังเกตการณ์นะ อืม
เป็นเจ้าหน้าที่นะ อ่าเดี๋ยวท่านรอหลังสองทุ่มก็แล้วกัน นะ ค่ะ
เพราะว่าต้องว่ากันยาวยาวอะเรื่องเนี้ยต้องว่ากันยาวยาวนะครับทุกผู้ชมครับอืมอ่า
ซึ่งความจริงอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ใช่ไหมอาจจะเป็น เรื่องทั่วไปก็ได้
คือคนที่เขาไปร่วมพิธีเองเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็นท่านั่งหรือกิริยาอะไรต่าง
แต่คนวิเคราะห์เนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวเราลองมาฟังดูก็แล้วกัน คุณ